หน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาคุ้มครั่งคุณผู้ชมไปขโมยปืนของอดีตข้าราชการครูไปขโมยรถกระบะแล้วเอาปืนเนี่ยไปกราดยิงใส่ชาวบ้านเขานะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองพื้นที่ทั้งสระบุรีแล้วก็ปทุมธานีครับไปกราดยิงขึ้นฟ้าไปกราดยิงใส่ที่วัดด้วยนะครับชาวบ้าน

คดีนะฮะนายถาวรเขาหลบหนีไปได้อันนั้นก็ปลอดภัยหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนายสมภพเนี่ยนะฮะ
ชิงรถกระบะของชาวบ้านนะทะเบียนนอนหนูขีดสามเก้าหกเจ็ด
เบียนจังหวัดนครนายกคันนี้นะฮะหลบหนีไปที่บ้านเกิดที่ปฐุมธานี
ระหว่างทางโอ้โหเอาปืนยิงขึ้นฟ้าปั้งปั้งปั้งปั้ง
แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าวัดเอาปืนกราดยิงใส่ซุ้มของวัด
ประตูของวัดที่วัดบึง บึง บาประพาสวัสดิ์นะฮะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลบึงบ่าอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
นะครับระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจก็ไล่ตามมาตำรวจ
ของจังหวัดสระบุรีไล่ตามมาพร้อมกันกับตำรวจ
ในพื้นที่ของปฐุมธานีส่วนที่กำลังกันกว่าหนึ่งร้อยนาย
ปิดล้อมจับกลุ่มคนร้ายนานกว่าหกชั่วโมง
สุดท้ายไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะประมาณตีหนึ่ง
ตีสองที่ผ่านมานี่ครับนะสอบปากคำ
นายสมภพเนี่ยตอนไปเจอเนี่ย ยังนั่งมึนให้การวนไปวนมา
ลักษณะเหมือนคนติดยาเสพมาจนคลั่งแล้วเขาบอกเขากลัวมาก
หวาดระแวงมากเหมือนจะมีคนไล่มาทำร้ายเขาเขาก็เลยต้องก่อเหตุนี้ขึ้นมาครับ
อาการทางประสาทที่จะ เสพยาเข้าไป
แล้วก็คิดว่ามีคนมาทำร้าย มีคนมาเผาสวน
แล้วก็ไปเที่ยวยิงก็คิดว่าเป็นคนร้ายมาลักของ
แล้วก็เอารถออกมา แล้วผมก็มาที่วัดก็อยู่ที่วัด
แล้วก็เข้าไปที่ที่ในเขตของ น้องเสือ

ที่ไม่เกิดเหตุการณ์ นองเลือดอะไร แล้วในเฟซในในในไลน์ในเฟซเนี่ยลงกันเต็มหมด ว่าเกิดเหตุยิงบ้าไม่ใช่นะครับ ก็ยิงขึ้นฟ้าอยู่หน้าวัดสองที่ไม่โดนใคร โอ้โห

เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาหวาดกลัวไปหมดเลยนะ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์กราดยิงมันทำให้คนในสังคมเนี่ยกลัว ใช่
ตกกังวลเพราะเราเคยเผชิญกับเหตุการณ์ครั้งแบบนี้มันหนักมาแล้วหลายครั้งด้วยกันกับเรื่องของการกราดยิงนะฮะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบประวัตินายสมภพย้อนหลังเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห
เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำจังหวัดสระบุรีมาประมาณสักเกือบเกือบปีครับ
ในข้อหารเรื่องของการเสพยาเสพติดแล้วก็มีประวัติขโมยทรัพย์สินอีกหลายคดีครับ
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีก
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ